เพราะว่ามีชายคลุ้มคลั่งถือมีดมาไล่แทงเพื่อนบ้าน
จนเพื่อนบ้านเสียชีวิตหนึ่งรายแล้วก็บาดเจ็บหนึ่งรายนะครับ
คุณผู้ชมไปดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่ต้องเร่งไปควบคุมตัวชายคุ้มคลั่งรายนี้นะฮะ
ช่วงนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสนหัวหมาก ใช้แก๊สน้ำตา ใช้แก๊สน้ำตา
เจ้าหน้าที่คุมตัวไว้ได้ ประชาชนรุมประชาทัณฑ์
นี่ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากผู้ชายที่คุ้มคลั่ง
คนนี้ฮะไปไล่แทงเพื่อนบ้านจนตายหนึ่งแล้วก็เจ็บหนึ่งนะครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสนหัวหมากนะฮะ
ต้องนำกำลังเข้าล้อมจับชายที่มีอาการคุ้มคลั่งนี้นะครับ
คือในบรรยายเสียงเมื่อกี้บอกว่าต้องใช้ถึงแก๊สน้ำตา
แล้วก็มีอุปกรณ์ครบมือในการควบคุมตัวนะครับ
ช่วงการควบคุมตัวได้ชาวบ้านที่มารอดูเหตุการณ์
บางส่วนโกรธแค้นนะบุกเข้าไปรุมประชาธรรม
ทำร้ายหนุ่มคุ้มคลั่งด้วยความโกรธนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายถูกแทงที่หลัง
ส่วนอีกรายหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเสียชีวิตนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยกรุงเทพกรีธาสาม

ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าชาวบ้านเนี่ย

เสพยาบ้ากัญชาแล้วก็น้ำกระท่อม
และกำลังเข้ารับการบำบัดรักษานะฮะ
ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมานายเบคแฮมเปิดเพลงเสียงดัง
แล้วก็เอาที่นอนมานอนขวางถนน
ปิดกั้นถนนไม่ให้คนผ่านไปผ่านมา
ทีนี้คนในชุมชนก็ตอนแรกไม่ได้คิดอะไร
เพราะไม่ถือสานะจะทำอะไรก็แล้วแต่เขา
เพราะว่านายเบคแฮมเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ
จนกระทั่งมีคนผ่านมานะคือคนตายนะคุณ
จูงจักรยานเพื่อจะเดินผ่าน

ผู้ก่อเหตุอยู่ควักมีดออกมาแทงใส่

จากนั้นคือตอนนั้นไม่ได้เสียชีวิตค่ะ
ที่นะคนถูกแทงวิ่งหนี
จนมีคนเห็นเหตุการณ์เข้าช่วยเหลือ
คนเห็นเหตุการณ์ที่ไปช่วยเหลือคนถูกแทงคนแรก

ตอนเกิดเหตุคาดว่านายเบคแฮมเนี่ย
หลอนยาอย่างหนักแล้วก็คลุ้มคลั่ง
จนก่อเหตุถึงขนาดใช้มีดเนี่ยคุณนะ
ปักหลังแทงชาวบ้านนะฮะ
เปิดเพลงเสียงดังเกี่ยวกับ
เนี่ยแล้วเขาก็มาขวางอะไรตรงนี้

คือก่อนหน้านี้เคยมีพฤติกรรมอย่างนี้ไหมครับ
มันก็มีเหมือนกันว่ามันติดยาบ้าจนหลอนแล้วอะ

คนบาดเจ็บนี่คือว่าแทงคนนี้แล้ว
คนบาดเจ็บเขาพยายามจะเข้ามาช่วยเออเข้ามาช่วย
นี่แหละครับมันก็ไปต่อสู้กันทางนู้นอะอ๋อ

มันก็สู้กันทางนี้แหละ
จนกระทั่งผู้เสียชีวิตได้รับการช่วยเหลือส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
คือตอนก่อเหตุเนี่ยได้มีคนและพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์นะครับ
เข้ามา เลยได้รับบาดเจ็บไปอีกหนึ่งคนนะครับ
คนนั้นก็ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับ
ชาวบ้านบอกนะว่านิสัยส่วนตัวของผู้ก่อเหตุนะ

แล้วก็เคยถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลมาแล้ว ทางประสาทนะครับ
ตอนออกมาติดติดอะไรรู้ไหมคุณ
ติดใบกระท่อมติดกัญชาติดยาบ้านหนักเลย

เมื่อกี้ที่บอกว่าอยู่ระหว่างการเข้ารับการบำบัดรักษา
สรุปคือเขาออกมาเขาบำบัดเสร็จแล้วแล้วมันมีอาการแบบนี้อีก
หรือว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในห่วงของการบำบัดอยู่คะเนี่ย
เป็นเหตุใหญ่ที่ต้องตรวจสอบกันต่อนะฮะ
ถ้ามีคนเจ็บคนตายเลยนะครับ